กลับมาช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมพามาดูซิงเกิลใหม่ของศิลปินหน้าใหม่กันหน่อยนะคะ
เกิลที่สามอย่างเพลงจางนะฮะพวกเขาบอกว่าอยากจะเอาใจคนอกหักหน่อย
บางทีอาจจะมีโมเมนต์แบบเออเผลอไปคิดถึงแฟนเก่านะฮะ
แล้วก็บอกด้วยว่าตลอดหนึ่งปีที่รวมตัวกันมาก็ได้ประสบการณ์ใหม่
แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มจะแข็งแรงขึ้นกันแล้วนะสำหรับวงเขาพร้อมขึ้นโชว์คอนเสิร์ตแล้วล่ะค่ะ
พูดถึงความหลังเหมือนคนเดินไปสะดุดความหลังมาแล้วก็ไปเจอแบบว่าเออใช่รื้อฟื้นความหลังนึกถึงแฟนเก่า
ทั้งสามเพลงอย่างที่บอกก็คือเป็นเหมือนกับเป็นการทำวงใหม่
แล้วก็เพลงใหม่แล้วก็เป็นไอเดียใหม่ของพวกเราด้วย
ก็พร้อมที่จะไปลุยไปเล่นคอนเสิร์ตกันแล้ว

ก็ไปฟังให้สะดุดใจสะดุดหูกันหน่อยละกันนะฮะ
ส่วนคนนี้ค่ะเป็นนักร้องหนุ่มเสียงนุ่มพี่ต้นสุชาติ
เขาก็เตรียมจะจัดคอนเสิร์ตการกุศลเหมือนกัน
มีชื่อว่าเหตุเกิดที่ต้นสุชาติชวางกูล
ค่ะซึ่งก็จะขนเพลงฮิตเพลงดังของตัวเองนี่
เอามามอบความสุขให้กับแฟนเพลงในครั้งนี้ด้วย
แล้วก็มีแขกรับเชิญสุดพิเศษเลยนะคะ

แล้วก็สามพี่น้องสินเจริญบราเทอร์

จากจะได้เพลิดเพลินกับบทเพลงเพราะแล้ว
จะได้อิ่มบุญกันด้วยเพราะว่ารายได้ส่วนหนึ่งนะคะจากการจำหน่ายบัตรเนี่ย
เขาจะนำไปใช้ในกิจกรรมเยี่ยมให้กำลังใจทหารตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บ
จากการปฏิบัติหน้าที่ณโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
แล้วก็โรงพยาบาลฐานผ่านศึกนั่นเอง
พร้อมกับสมทบทุนมูลนิธิสร้างพลเมืองคุณภาพด้วยค่ะ
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์เข้าไปจองบัตรกันเลยนะครับ
รีบๆจองนะครับ เพราะว่าที่นั่งมีจำนวนจำกัดวันพุธที่ หนึ่ง สิงหาคมนะครับ
ที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเวลาหนึ่งทุ่มตรงครับ
เพลงเพราะผลกันมาแบบชุดใหญ่เลย
เพลิดเพลินกันได้นะคะคุณได้ทำบุญด้วยค่ะ